เอฟซีลุงตู่เชิญทางนี้
เดี๋ยวจะได้มาอำลาลุงตู่ด้วยกัน

เขามีการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดสุดท้าย
แล้วลุงตู่ก็ลาทั้งคอลโลมอแล้วก็ลานักข่าว
เขาบอกว่าทั้งสองทั้งสองเหตุการณ์
ไม่ว่าจะลาคอลโมหรือลานักข่าวชื่นมื้น
มฮะหลังเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดสุดท้าย

นะครับก็ถ่ายรูปร่วมกับคณะรัฐมนตรี
แล้วก็มีรัฐมนตรีบางคนเจ้าหน้าที่บางคน
เอาพวงมาลัยดอกไม้มามอบให้ท่านด้วย
รวมถึงเจ้าหน้าที่แม่บ้านนะครับโอ้โหนี่ฮะในตึกสันติไมตรี

บรรยากาศเป็นกันเองครับคุณผู้ชมครับ
แม้คอลโมจะมาไม่ครบติดภารกิจบ้างนะครับ
แล้วก็พลเอกประวิทย์ก็ยังลาประชุมอยู่ด้วย
หากนับตั้งแต่การประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะ
ตั้งแต่ สิบหก กรกฎาคม สองพัน
จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
มีการประชุมคณะรัฐมนตรีทั้งหมด แปดสิบเก้า ครั้ง

พลเอกประยุทธ์บอกว่าขอบใจแล้วก็ขอบคุณรัฐมนตรี

ขอให้ทำงานเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์

มาถึงตรงนี้เชื่อว่าทำดีอยู่แล้ว
จะทำงานต่อไปจากนั้นก็ร่วมรับประทานอาหารกับรัฐมนตรี
จากนั้นนะครับพลเอกประยุทธ์ก็เดินออกจากตึกสันติไมตรีนะครับ
ยืนที่โพเดียมให้สัมภาษณ์ครั้งสุดท้าย
ทักทายสื่ออารมณ์ดีโอ้วันนี้มากันเยอะจังนะ
มากันเยอะจังนะครับถ่ายรูปอย่างเดียว

พูดมาเยอะแล้วพลเอกประยุทธ์บอกว่ายังไม่ใช่วันสุดท้าย
เพราะว่ายังรักษาการอยู่อีกหลายวันขออภัยสื่อด้วย
ถ้าดุไปสักนิดแต่ที่ผ่านมาดุไปสักนิด
ส่วนอนาคตท่านจะไปอยู่ไหนทำงานอะไร
หรือพักผ่อนที่ไหนลองฟังท่านครับ

สุดท้ายอะไรฉันยังอยู่ตรงนี้อยู่อีกตั้งหลายวันอยู่เนี่ย
จะรีบเร่งฉันไปไหนอะ
ตั้งหลายปีที่ผ่านมานะครับ

ผมก็พยายามไม่ไปก้าวร่วงท่านอยู่แล้ว

นิดเดียวเนอะ เดี๋ยวเนาะ
และสงสัยเพลงนี้จะทำให้น้ำตาคลอ
แม้ไม่ใช่คนโปร
อย่างคนอื่นเขา

รอบที่แล้วที่ร้องนักข่าวร้องให้

พี่วาสนานาน่วมก็อยู่ นะครับ อ่า

แต่วันนี้เมื่อเป็นเพลงที่พลเอกประยุทธ์ชอบ

ท่านนายกบอกมือหน่อยครับ โอ้ยข่าวที่
ไม่มีใครทำท่านี้

ของท่าเขานี่ฮะท่านี้นี่แหละ

ไปเปรียบเทียบ เออ

ทำดิ ไม่เหมือนไม่เหมือนพี่เบิร์ตบอก